มีชิ้นส่วนของมนุษย์นะครับที่ลอยมาในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
แล้วก็ไปติดใกล้ท่าเทียบเรือวัดระคังนะฮะ
ในท้องที่ของตำรวจสนปากคลองศาลนะครับ
กำลังตรวจสอบกันอยู่ว่าเป็นของใครอะไรยังไงนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งนะครับตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับ
พบว่าชิ้นส่วนอวัยวะมนุษย์ที่ลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
ใกล้ท่าเทียบเรือโดยสารหลังวัดระคังโคสิตาราม
วรมหาวิหารเขตบางกอกน้อย ก็ประสานเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ให้มาตรวจสอบนะครับเอาเรือออกไปเอาชิ้นส่วนเข้ามา
เรื่องต้นพบว่าเป็นชิ้นส่วนขาขวาของมนุษย์
ยังไม่รู้เพศ เป็นชิ้นส่วนในช่วงหน้าแข้งถึงปลายเท้า
สันนิษฐานว่า ศพนี้จะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันนะครับ
ตอนนี้ให้นิติเวชโรงพยาบาลสุริราชนำไปชนะสูตรอย่างละเอียดอยู่นะครับ
พันธุ์ตำรวจโทรังสิมันดีสถิตรองผู้กำกับการสอบสวน
สนปากคลองศาลบอกว่า ชิ้นส่วนขามนุษย์ที่พบ
ส่วนปลายที่ถูกตัดเนี่ยพบว่ากระดูกมีลักษณะผิวเรียบ
คาดว่าถูกของมีคมตัดขาด ไม่เจอชิ้นส่วนอื่น
ซึ่งก็อาจเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นศพของผู้เสียชีวิต
กระโดดน้ำฆ่าตัวตายแล้วถูกใบพัดเรือตัดขาด
เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบข้อมูลเรื่องแจ้งความบุคคลศูนย์หาย
ท้องที่ต่างด้วย แล้วจะสรุปต่อไปว่าเป็นอะไรยังไง
ส่วนที่เจอจะเอาไปตรวจพิสูจน์ที่ศิริราชตรวจเสร็จจะตรวจเก็บ ดี เอ็น เอ เพื่อประกาศหาญาติต่อไปนะครับถ้าญาติมีใครแจ้งคนหายหรือหรือว่ายังไม่กลับบ้านเป็นเวลานานก็มาตรวจสอบตรวจเทียบ ดี เอ็น เอ ที่ที่ที่ส่วนศพได้ก็สามารถยืนยันตัวบุคคลได้ ค่ะก็ปมที่มุ่งไปตอนนี้อาจจะไปในเรื่องของ
ทุกอย่างที่เป็นแนวทางที่เป็นข้อมูลต้องสืบให้ครบประเด็น
ปมฆาตกรรมก็ยังไม่ได้ตัดทิ้ง แต่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก่อน ใช่ค่ะ